พรุ่งนี้พักประชาชาติบอกเตรียมจัดสถานที่รองรับการหารือกันตัวแทนแปดพรรคร่วมแล้วนะคะ
โดยเป็นห้องประชุมพักที่อยู่ชั้นสองของสำนักงานพักประชาชาติ
ถนนสงประพาซอยสามสิบเขตดอนเมืองค่ะ
นี่ค่ะ ไปดูห้องประชุมกันหน่อยนี่เขาตั้งเต็นต์รอไว้แล้วล่ะ
แต่ห้องประชุมอยู่ชั้นสองนะนี่ ห้องนี้แหละค่ะคือห้องประชุมวงเจรจาตัวแทนแปดพรรคร่วมรัฐบาลในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งพรุ่งนี้
ก้าวไกลเพื่อไทยบอกว่าเอางี้มาคุยที่ประชาชาติของอาจารย์วันนอร์ดีกว่า

ให้เป็นสถานที่หารืออย่างเป็นทางการในฐานะคนกลางก็แล้วกัน
เพราะครั้งแรกเนี่ยก็ลงนามกันไปที่โรงแรมใช่ไหมคะ
วันนี้กำหนดให้ทุกพักเนี่ยต้องส่งผู้แทนเข้าหารือพรุ่งนี้พักละสี่คน
พักเล็กก็ส่งพักละสองคน
ก้าวไกลแน่นอนคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักมา

คุณพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์และคุณสิริกัญญาตันสกุลเป็นตัวแทน
เพื่อไทยคุณหมอชลนั่นศรีแก้วหัวหน้าพัก

คุณหมอพรมมินเลิศสุริเดชหมอมิ้ง

พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขา
ดรอาแซสยาคะ

และนายอับดุลเลาะมันมลผู้สมัครสอสอสงขลา
เป็นนักวิชาการประจำสถาบันปัตตานี
เพื่อการวิจัยและพัฒนามนุษย์

คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค แดดดี้สิทธามาด้วยนะคะ จะไม่เปิดศึกกันอีกใช่ไหม มีนายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการก็มา แล้วก็คุณสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรคมาด้วยค่ะ ครับ
ส่วนพักที่เหลือจะเป็นหัวหน้าพักกับเลขาพัก
ที่จะมาเข้าร่วมหารือพักละสองคนนะคะ
ระเบียบวาระการประชุมวางไว้ชัดเจนหมดแล้ว
คือเรื่องความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
สองเรื่องการจัดทำนโยบายบริหารพัก
การมอบหมายภารกิจให้คณะทำงาน ส่วนสูตรสัดส่วน แปดจุดหก ต่อสส
รัฐมนตรีที่พักใหญ่หารือกันไว้เนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ยุติทั้งหมดนะคะ
ก้าวไกลจะเป็น สิบสี่บวกหนึ่งเก้าอี้เท่ากับเก้าอี้นายก
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม มหาดไทย คลัง ศึกษาธิการ
ดี อี หรือว่าดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อไทยสิบสี่เก้าอี้พาณิชย์เกษตรและสหกร
สาธารณสุขคมนาคมต่างประเทศ ประชาชาติสสเก้าคน
เท่ากับหนึ่งเก้าอี้ยุติธรรมไทยสร้างไทย
สสหกคนหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วย พรรคเล็ก
สสหนึ่งถึงสองที่นั่งไม่ว่าจะเป็นพรรคเสรีรวมไทย
เพื่อไทยรวมพลังพักเป็นธรรมหรือพลังสังคมใหม่

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้พูดถึงสถานการณ์การเมืองนะฮะ
ตู่ซึ่งก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องของการเมืองไทยในขณะนี้ต้องช่วยกัน
อย่าฟังแต่เรื่องวุ่นในประเทศฟังต่างประเทศบ้าง
จะได้รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนต้องแก้อย่างไร
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแต่การเมืองที่มันวุ่นขนาดนี้เนี่ย
มันผัวพันมาถึงเรื่องของตำแหน่งนายกด้วย
โดยกำลังพยายามโยงว่าตอนนี้บิ๊กตู่เนี่ยมีข่าวบอกกำลังรอส้มหล่นอยู่
เผื่อเขาเลือกนายกกันไม่ได้ อาจจะมาถึงบิ๊กตู่

พลเอกประยุทธ์บอกว่า ไอ้ส้มหล่นเนี่ยมันส้มที่ไหนหล่น

นักข่าวก็บอกว่าเป็นส้มหล่นทางการเมือง
พลเอกประยุทธ์ถึงกับโอ้โหร้องเสียงดังเลยนะฮะ
บอกอย่ามาพูดอย่างนี้นะอย่ามาพูดการเมืองกับผม

เมื่อส่งมอบให้ใครก็เป็นไปสิ
ทุกอย่างมันเป็นไปตามกติกาอยู่แล้ว แต่ยังไงก็
พูดการเมืองกับผม ผมไม่รู้จะตอบไปว่าไงอะนะผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ย ผมก็ทำหน้าที่ผมให้ ให้เรียบร้อยแค่นั้น นะ ก็พร้อมส่งว่าใครเป็นก็เป็นไปดิ ไอ้ไอ้ที่ว่าผมจะเป็นผมจะเลิกผมต่างๆผมไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นนะ ทุกอย่างมันก็เป็นเป็น เขาเรียกอะไรมันไปตามกฎกติกากฎเกณฑ์อะไรเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ว่ากันไปดิ ใช่ไหม ว่ากันไป
ก็อย่ามาท่าก็อย่ามาท่ากับผม

ใช่ไหมพอละโอเค อ้าวก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับ ประชุมพรรคร่วมแปดพรรคเป็นว่า
ที่พักร่วมนะ ว่าวาระต่างเนี่ยจะออกมาว่าอย่างไรกันบ้าง